เราเปลี่ยนอารมณ์มาหน่อยคุณผู้ชมขับรถดีไม่รู้ปุ๊บปั๊บรับโชค
อะไรมากระแทกแบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าใครขับไปก็หลบไม่ทันนะฮะ

ดังนั้นอีเขงจะต้องมีความประมาทอย่างแน่แท้ ดังนั้นเขาจึง ทำการแต่งตั้ง นะครับ แล้ว ก็ปลอม ตัวนะ ฮะให้เป็นทหารนะครับในกองของเจียวกี ปลอม ตัวนะ เป็นทหารฝ่ายของเจียวกีแต่งตัวนะ ไอ้ โอ้โ หแล้วมึงหนีเลย แล้วกูทำไงวะเนี่ยโอ้ยตกใจมากเลยโดนหัวไปเนี่ย มันเข้าทางคนขับเลยเหรอพี่

กลางกับกลางเลยอะแบบ

พี่ดูไม่ทันมันมาจากรถคันหน้าหรือมาจากฝั่งตรงข้าม
นี่เห็นไหมมันมาจากรถคันขวามือ

มันคือจานล้อแม็กซ์อะครับ

ไอ้จานร้อนแบบที่มันคอบอยู่ใช่ไหม

คือกระแทกอย่างนี้คือเห็นไหมว่าฝั่งนี้คือฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางบังนานะ
กำลังจะผ่านทางด้านของมกรุงเทพกล้วยน้ำไทย

นะครับรถคันนี้ก็ขับอยู่เลนกลางแล้วก็มีรถเก๋งสีเทาขับอยู่ขวามือนะฮะ
จู่วัตถุปริศนาลอยมากระแทกเต็มเลย
เห็นไหมฮะกระจกมันก็ล้าวแล้วเป็นรูด้วยซ้ำไป
คนขับเขามองไม่ทันเหมือนกันว่าอะไรลอยมา
แต่เขาก็สติดีที่ประคองรถขับรถต่อไปนะครับ
คลิปนี้เพจเฮียขับรถนำไปโพสต์เอาไว้พร้อมสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นฝาครอบล้อแม็ก
คือถ้าเกิดเป็นล้อแม็กล้อกระทะธรรมดาที่ไม่ใช่ล้อแม็กซ์อะฮะ
ไม่ใช่ล้อแม็กเป็นลวดลายเป็นล้อกระทะที่เขาจะซื้อไอ้ที่ครอบเอาไว้เนอะให้เป็นลวดลายแล้วเหมือนไอ้ตรงนี้
บางคนก็เฮ้ยมันอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะฮะวัตถุอะไรแบบนี้มันมัน ครับ
คงจะตามกันเพราะว่าในคลิปนี้เห็นชัดเจนว่ารถคันนั้นทะเบียนอะไร
แล้วก็ลองมาเจรจาเรื่องของค่าเสียหายกันดูแล้วกัน
โชคดีคนขับรถคันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ